เกรงใจพระไม่เกรงใจวัดเลย

เป็นร้อย เป็นร้อยนะฮะแล้วเป็นชั่วโมงนะฮะ
กันพี่อุ๋ยก็โปรยซะใหญ่โตใช่ ไม่เถียงเลยค่ะ ไม่รู้จะห้ามยังไงไหวด้วยค่ะ ยังไงอยู่ๆไปตีกันได้ยังไงเนี่ย เออ เห็นไหมเป็นร้อยจริง ๆไม่รู้จะห้ามยังไงเห็นไหม โอ้โหเยอะเหลือเกิน นี่ไม่รู้พวกไหนเป็นพวกไหนนะฮะ โอ้โหนี่ครับทุกผู้ชมครับ
วัดเขาปัทวีนะครับอยู่ที่อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
สองกลุ่มฮะเป็นร้อยตัวนะครับ
นี่ฮะตีกันกัดกันนะเอาเรื่องเอาราวกัน
เสียงดังแบบไปทั่วบริเวณเลยนะครับ
ทั้งพระสงฆ์ทั้งชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันห้ามนะฮะช่วยกันไล่
คือมันมีช่วงจังหวะที่ชุลมุนอยู่เนี่ยลิงตัวผู้บางตัวเนี่ย
อาศัยจังหวะชุลมุนนะ อ่า ค่ะ
ไป เอาลิงตัวเมียมา แล้วก็พลอดรักกันอย่างไม่เกรงใจใคร
นี่มันยังไงกันเขาอุตส่าห์ตีกันอยู่นี่มันแอบจูจีกันซะแล้ว

นี่เป็นลิงที่อยู่บนเขาปัทวีนะครับ
ยกพวกลงมาที่ข้างล่างวัดนะฮะ
คือคาดว่าจะเป็นเรื่องของอดอาหารด้วยหรือเปล่า
ลงมาหาอาหารข้างล่างแล้วก็เลยแย่งอาหารกันนี่ที่

ทางกรรมการวัดนะครับบอกว่าอย่างนี้ฮะพี่มานิดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ลิงหลายร้อยตัว ยกพวกลงมาที่ลานวัดข้างโบสถ์นะฮะ
แล้วก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะฮะในการตีกันกัดกัน
มีกลุ่มหัวเขากับกลุ่มท้ายเขาเรียกว่าสิงห์เหนือเสือใต้เลย
ทำให้ทางกรรมการวัดทางชาวบ้านทางพระด้วยต้องถือไม้เนี่ยไปไล่กันนะฮะ
ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่าลิงทั้งสองฝั่งจึงพากันวิ่งกลับขึ้นเขาไป
สาเหตุก็คือ มีฝูงลิงอะที่ข้ามถิ่นนะฮะ
แล้วก็ไปแย่งตัวเมียกัน แล้วอดอาหารกันด้วย ค่ะ
บนเขาตอนนี้อาจจะแห้งแรงนะครับก็เลยต้องเนี่ยฮะมาแย่งอาหารกัน
แย่งตัวเมียกันแล้วลงมาถึงข้างล่างวัด
ถามว่าเอาแล้วจะทำยังไงกันต่อ ทางกรรมการวัดบอกว่า
เดี๋ยวต้องไล่จับทำหมันลิงในวัด ค่ะ คืออย่างน้อยเพื่อไม่ให้มันเพิ่มประชากร
โอ้โหแต่ว่าไล่กันยังไงเนี่ยจับลิงเนี่ย
แสดงว่าเล็งนี่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
วันนั้นมาตกตรงนี้แล้วก็มาจากตรงนี้มันก็ล้อม
เข้ามาเข้ามาแล้วมันมาตีกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
คนมาก็ก็หมามาก็ยกฝูมาก็สักร้อยสองร้อยตัวมากัดกันแล้วนะ
แล้วผมก็เอาไม้กวาดตามไล่มันห้ามทับมัน
อะไรก็ไม่กวาดเอ้ามึงเป็นอะไรกัน

มันก็ทำท่าจะอดอะ

ก็สุดท้ายพอไล่กันได้แล้วก็มันยกพวกกันกลับขึ้นเขา
ค่ะแต่ก็ยังมีบางตัวที่ยังขึ้นไม่ไหว

ตีกันวุ่นไปหมดเลย